ช่วงนี้เราจะไปวิเคราะห์ภาพรวมเศรษฐกิจ
กับนักวิเคราะห์ในวันนี้คุณทศพรโสพลเสถียรสุข
ผู้จัดการภาคนครหลวง หก ธนาคารกรุงเทพ

ก็ตอนนี้สัปดาห์นี้ก็โอ้โหดูแล้วทาง
ผมเห็นแต่ฟีดนี่มีแต่เรื่องคุณทรัมป์ โอ้ต่างประเทศ ไปยังไง โอ้เดี๋ยววันหนึ่งติดลบเดี๋ยววันหนึ่งกลับมาบวกทางด้านดาวโจ อืม เบื่อยังเบื่อยัง
นะ เมื่อวานนี้ดาวโจนส์บวกไป หนึ่งร้อยห้าสิบ จุด เออ
ออกมาเนี่ยสูงสุดในรอบ สิบหก ปี โอ้โห
ปีนี่หมายความว่าตั้งแต่ปี สองพัน เลยนะ
ตั้งแต่ปี สองพัน เนี่ยก็คือการบริโภคเนี่ยกลับมาฟื้น
ตลอดตั้งแต่คุณทรัมป์ได้ประธานาธิบดี อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คนพอมีพอมีรายได้จากตลาดการลงทุน อ่าใช่
ก็เริ่มจับจ่ายใช้สอยสองการจ้างงาน ที่เพิ่มสูงขึ้น อ่า
เพราะฉะนั้นหลายภาคธุรกิจก็เริ่มหันมาใช้แรงงานในประเทศ
เมื่อประชาชนมั่นใจว่าตัวเองมีการจะมีมีการจ้างงานแน่นอน
แล้วก็เชื่อมั่นว่าเงินที่มีอยู่สามารถลงทุนได้
ก็เกิดความเชื่อมั่นในการบริโภค
นะครับแต่จริงๆนี่ทางฝั่งโน้นนี่ก็ดูแล้วมีแต่เรื่องคุณทรัมป์

ตลาดหุ้นไทยนี่ปิดบวกได้ค่อนข้างดี

ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหกจุดเจ็ดสอง จุด
ต่างชาตินี่กลับเข้ามาซื้อสุทธิ หนึ่งพันหกร้อย ล้านนะ

ว่าแต่ตอนนี้เขาบอกว่าบ้านเรานี่น่าสนใจ
นะเพราะว่าเม็ดเงินต่างชาติเริ่มไหลกลับมาใช่ไหมพี่ทศ
ใช่ถูกต้องนะครับต้องบอกว่าวันนี้เอง
ตอนนี้ทุกคนก็เห็นแล้วว่าโอกาสที่จะขึ้นแรงๆ
สนใจจากต่างชาตินะครับเพราะว่าเม็ดเงินเริ่มกลับมาแล้ว
จะเห็นชัดว่าตอนนี้ค่าเงินบาทเนี่ย

ถ้าเกิดใครจะไปเที่ยวต่างประเทศนี้จับตาดูไว้เลยนะ
ใช่นะแต่วันนี้เริ่มขึ้นแล้วนะคราวนี้ก็เริ่มขยับขึ้นหน่อยนะครับ
ก็เนื่องจากว่าตัวตัวทิศทางของดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นจากตัวเลข
การทางด้านเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะครับนะ

ผมคิดว่าก็ราคานี้นะใครอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศ
ก็ซื้อเก็บได้นะถือว่า ถูกมากอ่านะครับ
หลักทรัพย์บัวหลวงนี่ตอนนี้กลับมาดูบ้านเรา
พูดถึงต่างประเทศคนคนต่างประเทศก็ต้องพูดถึงนักท่องเที่ยวแล้ว

ออกมานะในกลุ่มท่องเที่ยวนะครับของบ้านเรา
จริงนี่นักท่องเที่ยวที่มาไทยนี่ถือว่าเยอะนะ
ถ้าเกิดคนขายของนี่จะเห็นภาพชัดเลยว่า
นักท่องเที่ยวนี่เดินตามถนนนี่ทั้งนั้น เลย อ่า ใช่

จะมีแบบปั๊มน้ำมันนะแล้วก็ใกล้ๆโรงแรม

บางทีเราก็งงเดินเข้าไปเอ๊ะก็เหมือนคนไทย

คนขายก็ไม่ไม่ไม่ไม่อะไรก็ไม่รู้เราก็งงๆนะ
แต่ก็โอเคนะแต่ว่าเฮ้ยแต่แปลกนะครับ
เขาซื้อเนี่ยเราชอบคิดว่าคนคนต่างประเทศมาเอ๊ะจะมาซื้ออะไรเมืองไทยใช่ไหม อืม
แต่แปลกนะผมก็เห็นแบบซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างเงี้ย
ซื้อยาอย่างเงี้ยโดยส่วนใหญ่ซื้อของกิน

ถ้าเกิดผมเดินตามข้างซอยแถวๆนี้นะ
ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน

กลุ่มคนจีนเนี่ยหรือนักท่องเที่ยวจีนนะ อ๋ออืม
ส้มตำ เอาตัวเลขมาให้ดูนะครับ ตัวเลขมีไหมตัวเลขมีไหม
ก็จริงเอาตัวเลขมาให้ดูก็คือ

เพราะฉะนั้นมาในแต่ละเดือนจะเห็นภาพนะ
ต้นปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามล้านคนโดยเฉลี่ยนะ

ช่วงซีซั่น ช่วงซีซั่นช่วงหน้าร้อนหน่อย

ฝนตก อันนี้นักท่องเที่ยวก็จะ น้อยลง อ่าก็เริ่มลง

แล้วสุดท้ายสิ้นปีก็จะ drop ลงไปหน่อย

ผมว่าเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ สาม ล้านคน

เอาอะไรกับบริษัทต่างๆที่เกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวนะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่าอากาศยาน
เดิมเนี่ยเราเรามองว่าคนท่องเที่ยวเนี่ยประมาณสิบกว่าล้านนะ

เนี่ยนักท่องเที่ยวมาบ้านเราอยู่ประมาณ สิบสี่ ล้านคน
ล้านก่อน สามสิบ ล้านนี่เฉพาะนักลงทุนต่างชาตินะไอ้นักท่องเที่ยวต่างชาตินะ

อันนั้นถ้าเรามองเนี่ยวันนี้เราจะเห็นว่าเราไปสุวรรณภูมิเนี่ย

คนเยอะเลยแน่นใช่นะครับ

ใช่นะเยอะมาก
แล้วเนี่ยหุ้นเหล่านี้เนี่ยก็น่าสนใจนะผม ใช่ไหม อืม

แต่เมื่อปี สองพันเจ็ด เนี่ยนักท่องเที่ยวอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ ล้านคนนะครับ อืม

เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นภาครัฐเลยต้องลงทุน
ใช่สามเกือบเกือบสามเท่าเลยนะจำนวนท่อง เที่ยวนะ ใช่
ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้อันนี้สำคัญมาก
วันนี้เราก็มีสนามบินเกิดใหม่สนามบินอุตภเปา

เพราะนั่นก็เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่มาก ขึ้นนั่นเอง ใช่ ใช่นะครับ
มาพูดถึงนักท่องเที่ยวต่างประเทศแล้วมาพูดถึงคนไทยบ้าง
วันนี้เศรษฐกิจไทยเติบโตได้ต้องยอมรับว่า
จุดหนึ่งก็คือพวกเราที่แหละ
คนมาท่องเที่ยวก็ต้องจับจ่าย ใช้สอยในประเทศ ใช่ ถูกต้อง
สินค้าของคุณเนี่ยหรือที่ขายของกันเนี่ย

นับท่องเที่ยวต่างประเทศที่มาซื้อ

ที่ไปเที่ยววันนี้ต้องยอมรับว่าคนไทยเที่ยวเก่งขึ้น

ท่องเที่ยวมีประมาณ สามสิบ กว่าล้านคนใช่ไหมพี่

สมัยก่อนการขึ้นเครื่องบินเนี่ยโอ้โหดูแบบยากลำบากเหลือเกิน

ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าสำหรับคนไทยนะ

ใช่นี่นี่อยากอยากให้ดูบัตรใบนี้นะครับ
ในการที่จะออกให้สำหรับผู้ที่ถือบัตรใบนี้เนี่ย
แถมที่สำคัญนะครับได้สิทธิพิเศษเยอะมากนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเช็คอินก่อนใคร
การโหลดกระเป๋าได้นะครับ สี่ ครั้งต่อต่อต่อปี
แล้วก็การที่สามารถอัปเกรดที่นั่งได้ สี่ ครั้งต่อปีเหมือนกัน

แถมขึ้นเครื่องบินได้เครื่องดื่มร้อนๆกินอยู่บนเครื่อง หนึ่งแก้วอืม
นี่อันนี้แต่มีอีกเยอะเลยอันนี้พูดไม่หมดนะครับ
ถ้าสนใจจริงๆเนี่ยติดต่อที่ ธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงเทพ
มีดีของดีๆให้สำหรับคนที่ชอบเที่ยว
นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านเห็นภาพว่า

หรือเป็นหัวใจหลักของบ้านเราอีกรูปอีกธุรกิจหนึ่งเลย ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณสามารถจับจุดได้นะ

ใช่แล้วถูกต้องครับนั้นทุกคนนะครับ
ต้องหันกลับมามองจุดเด่นของตัวเองนะครับ
เพื่อจะทำให้จุดเด่นเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นจุดขายให้กับนักท่องเที่ยว
ที่จะเข้ามาหาเรา นะครับครับผม
งั้นส่งคืนให้คุณคิงที่ห้องส่งเลยครับ

เดี๋ยวลองดูครับไปปรับพอร์ตการลงทุนได้

ก็สามารถจะลองดูได้ว่าเรานั้นจะสามารถใช้บริการต่างๆเหล่านี้